แล้วก็คบกันเป็นแฟนกันสักประมาณสามเดือน
แต่ก็มีปากเสียงกันตลอดฝ่ายชายชอบไปเที่ยวฝ่ายหญิงก็เลยไม่พอใจ
แล้วก็ฝ่ายชายก็ชอบติดเกมด้วยทะเลาะกัน
มีการทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจนข้ามโรงพยาบาล
สักพักหนึ่งฝ่ายหญิงหนีออกไปไปง้อผู้หญิงไม่ยอมคืนดีทำยังไง
เอาก้นบุหรี่โยนใส่กองผ้าในห้องไฟไหม้ห้องครับที่บ้านเอื้ออาทร
แล้วตัวเองก็หนีไปกบดานที่อื่นครับ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจโรงพักสายใหม่ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มได้
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครครับนายปิยภาษณ์วยีโดนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุวางเพลิงห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดนครราชศรีมา
ข้าวของเครื่องใช้ถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย
ตำรวจจับกลุ่มได้เขาหนีไปกบดานที่สายใหม่ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรได้สามเดือน
จนกระทั่งสามสิบธันวาคมมีปากเสียงกับแฟนแบบหนักมาก
เพราะแฟนไม่พอใจเขาแอบหนีเที่ยว
แฟนก็เลยเก็บข้าวของหนีออกจากห้องไป
เขาพยายามไปตามง้อขอคืนดีที่ทำงานแต่แฟนปฏิเสธไม่คืนดี
ก็เลยโมโหครับผลักแฟนล้ม หัวกระแทกพื้นหัวแตก
แล้วก็รีบนำตัวแฟนส่งโรงพยาบาล
จากนั้นแฟนหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ทำให้เขาเครียดหนักหนักกว่าเดิมกินเหล้าตั้งแต่เช้านะฮะ
พอกลับไปที่ห้องไม่เจอแฟนก็เลยโมโหด้วยความเมา
ก้นบุหรี่ใส่กองผ้าบนที่นอนแล้วก็หลบหนีไป
ไปที่กรุงเทพสุดท้ายห้องมันก็ถูกไฟไหม้ครับ
ผมโทรหาแม่เขาโทรหาลูกเขาแม่เป็น

ขอคุยกับลูกคุยกับลูกเขานะแต่
ว่าเรารักเหมือนลูกเราเป็นแฟน ก็ยังคุยเฮียจะเรียกผมเฮียเฮีย ทำไรอะไรอย่าง

แม่เขาว่าถึงผมเลิกกันไปผมโทรหาแม่ได้ใช่ไหมครับ

คือถึงแม้จะคุยกับแม่ดีเนอะ
แต่บางทีแบบพฤติกรรมก็ไปทำร้ายอะนะ

ต่อจากนี้ไปตำรวจก็จะนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน